อันดับเด็กจิ๋วจอมจี๊ด
อีกวันวันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหทั้งไลน์ทั้งอินสตาแกรมทั้งอะไรนี่
พูดถึงกันมากมายเลยทีเดียว
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน น้องบ่สนของพ่อสำนี
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่ารีบพาตายฮักเจ้าจริง บ่กล้าบอ
คู่ แต่หนูกล้าบอกอาย
วันเฮลงดังก็ดักใจนางไว้บ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

แห่งนี้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์

แน่นอนครับเกมโชว์หนึ่งเดียวของเมืองไทยกฎิกาง่ายที่สุดแล้วครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
และวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีกันอีกทีหนึ่งนะครับ

ตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของคนไทยนะครับนั่นก็คือเทศกาลสงกรานนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเรานะครับก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมีรอยยิ้มค่ะมีจิตใจที่เบิกบาน
ถ้าอยากมีจิตใจที่เบิกบานหนักขึ้นไปอีกก็อย่าลืมดูรายการของเรา
ใช่ครับรายการของเราก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ
เราก็มีนักสู้ชีวิตที่ผ่านเข้ามาในรายการของเรามากมายไก่กองนะครับ
บางคนก็กลับไปมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนก็กลับไปได้ทุนไปทำโน่นทำนี่นะครับ

ทุกคนที่ได้มาออกรายการของเราเนี่ยนะคะกลับไปชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ยังไงก็ต้องกลับขอบพระคุณทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะที่กรุณาเนาะ
มีพื้นที่แบบนี้ให้คอยได้ช่วยเหลือคุณเขา
จากไทยรัฐแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสปอนเซอร์นะครับ
ตัวช่วยของเราทั้งหกแผ่นป้ายนะครับที่คอยช่วยเหลือนักสู้ชีวิตกันมาโดยตลอด
กราบขอบพระคุณมากนะครับ นะคะ และวันนี้นะครับ
เนื่องจากเป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย
ก็น่าจะมีแต่สิ่งที่มันพิเศษพิเศษเราก็เลยรวบรวม
เหล่าบรรดานักสู้ชีวิตที่เป็นเด็กนะฮะที่เรียกว่าอยู่ในใจของคุณผู้ชมนะครับ
จริงแล้วมีมากมายหลายสิบคนเลยทีเดียวแต่เราขอคัดมาเพียงสิบคนนะครับ
สิบอันดับเด็กจิ๋วจอมจี๊ดนะคะสิบอันดับเนี่ยจัดมานะคะตามกระแสการตอบรับของคุณผู้ชมเลยนะคะ
ที่ดูแล้วรู้สึกโอ้โหชื่นชมและเป็นการพูดถึงเป็นอย่างมากปากต่อปาก
อีกวันวันรุ่งขึ้นเนี่ยโอ้โหทั้งไลน์ทั้งอินสตาแกรมทั้งอะไรนี่พูดถึงกันมากมายเลยทีเดียว
เราจัดมาสิบอันดับค่ะแต่ว่าในกรุ๊ปแรกเราจะให้ดูสิบ เก้า แปดก่อน
คนที่สิบนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่สมัครมาในรายการของเรา

ร้องไม่เป็นเลยไปเดินตามคุณครูอยู่นานมากเพื่อให้คุณครูช่วยสอน
คือเธอมีความจำเป็นค่ะอยากจะนำเงินนะคะไปช่วยคุณยายนะคะ
สุดท้ายเนี่ยความเพียนก็ส่งผลค่ะแต่ว่าจะส่งผลอย่างไรไปดูการจัดอันดับของเราค่ะ

อันดับที่สิบน้องวันเพ็ญ
ย้อนเวลากลับไปเมื่อหกเดือนก่อนเป็นคนที่ร้องเพลงได้ไหม

แล้วพอดูรายการแล้วได้แรงบันดาลใจอะไรอะคะลูก
ได้ เห็นพวกเขาได้เงินกลับไปแล้วก็ไปทำที่เขาอยากได้
แล้วณตอนนั้นมันจุดประกายแล้วว่าเอาล่ะได้เวลาแล้วที่เราต้องไปฝึกร้องเพลงแบบนี้เลยเหรอ

ก็ไปตามตื้อคุณครูค่ะให้ซ้อมให้หน่อย
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไม่เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ พิสูจน์แล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจที่จะทำนี่
คือผลประกอบการที่เห็นได้ชัด จากน้องที่ชื่อว่าวันเพ็ญค่ะ วันนี้
คะ อยากกอด ลูกสาวหน่อยไหมคะ ครั้งครั้งแรกครับที่ที่ อยากกอดครับ อยากบอกอะไรลูกสาวคะ?
ต้องตั้งใจเป็นคนดีของพ่อแม่
อันดับที่เก้าน้องข้าวตู่
สมัครมาในรายการของเราเข้าตู อยากจะเอาเงินไปทำอะไร?
เอาเงินไปรักษายายแล้วก็หนูค่ะ

เป็นอะไรบ้างเนี่ย ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็ยายจะเจ็บขา
แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วย เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้อ
งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท

ข้าวตูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โอเค รับหน่อยพี่ป้า หนึ่งแสน
อันดับที่แปดน้องวิ
ครอบครัวของวิที่ว่าลำบากเนี่ย

บางวันอาจจะไม่มีเงินซื้อข้าวเลยค่ะ

ถ้าได้อยู่รวมกันทั้งหมดโดยที่เป็นบ้านเราเอง

ความอยู่ด้วยกันมันอบอุ่นค่ะ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอาย

คะเงินแปดหมื่นจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไหม
มากเลยค่ะเพราะว่าเงินก้อนนี้ครอบครัวหนูจะไม่ได้อดได้อยากอีก

นั่นแหละฮะ
เรียกว่าขี่กันมาเลยนะฮะ
ทั้งสามคนนี้ไม่มีใครเรียกว่า

ความกระตันอยู่ในเรื่องของความที่เป็น
ใจนักสู้นะครับจิ๋วแต่แจ๋ว

ไม่กระทั่งเด็กนะคะผู้ใหญ่
หลายคนที่ดูรายการแล้วก็เห็นเด็กพวกนี้เนี่ย
ได้แรงบันดาลใจไปด้วยเลย

สามอันดับนะฮะแหมเหมือนประกวด

เรามาดูอันดับต่อไปกันนะครับ

เจ็ด หกและห้านะครับ
ว่าจะเป็นเด็กคนไหนกันบ้าง

เคยเห็นเขาร้องเพลงมาก่อนไหมคะคุณยาย

ค่ะ อุ้ยงั้นรีบทำหมากฉลองเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นก็ได้ โอเคโอเค โอเคโอเค ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน

ร้อง
ลูกทุ่งสู้ชี